สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะกลับมาเจอกันวันจันทร์อย่างนี้นะฮะวันที่โควิดไม่ได้น่ากลัวแล้วแต่มีโรคใหม่น่ากลัวกว่าโควิดอีกตอนเนี้ย

เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยค่ะซึ่งจริงคุณหมอก็ออกมาเตือนเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
บอกว่าถ้าเป็นในผู้ใหญ่เนี่ยอาการจะรุนแรงมากกว่าเด็กอีก

ใช่ในผู้สูงอายุนั่นเอง
คือมันเป็นไวรัสอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงเรื่องนี้ให้ฟังคุณผู้ชมค่ะ
วันที่ผ่านมาช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แม่อากาศเย็นสบายทีเดียว
ใช่ ในหลายๆพื้นที่เลยเมื่อช่วงเช้าก็อากาศกำลังสบาย
แต่เมื่อวานจะเย็นกว่าวันนี้เนอะ เมื่อวาน ยี่สิบ สี่ ใช่ ร้อน ร้อน แต่วันนี้เริ่มร้อนแล้วนะ
วันนี้เริ่มแบบอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ก็อย่าเรียกว่าร้อนกำลังอุ่น
ได้ได้หยิบเสื้อกันหนาวออกมาใส่นิดนึงอะไรอย่างนี้ มินน่ะยังไม่กล้าหยิบออกมา
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเกอร์แบบสมมุติว่าอุ้ยสองวันเย็นพรุ่งนี้หยิบมา
เมื่อวานฉันใส่ใหญ่เลยเปลี่ยนสามชุดเธอเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ขอให้ได้เย็นหน่อยไงใช่ ไหม อ่า ต้องบอกว่าเรื่องของอากาศหนาวก็ยังคงมีให้เราได้แบบว่าชุ่มฉ่ำกันสักนิดนึง สัก นิดสักนิด ค่ะ
แต่สถานการณ์น้ำท่วมเอาจริงนะ คือตอนนี้ในหลายพื้นที่ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่อะค่ะ
ซึ่งปภกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเองก็มีการออกมารายงานผลกระทบอะค่ะ
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็ประเทศไทยอ่าวไทยด้วยนะคะ
ในช่วงตั้งแต่ยี่สิบแปดกันยายนถึงสิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็ทำให้เกิดสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่รวม ห้าสิบเก้า จังหวัดด้วยกัน
แล้วในปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีน้ำท่วมในพื้นที่รวมเนี่ยยี่สิบเก้าจังหวัดนะคะ
ก็จะมีตากพิศนุโลกพิจิตรนครสวรรค์ขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์
ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี หนองบัวลำพู
อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี ลพบุรี สุพรรณบุรี
นครปฐม นครนายก สระบุรี ปราจีนบุรี แล้วก็ฉะเชิงเทรา
ซึ่งประชาชนต้องบอกว่าได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะ สามแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบสาม
สถานการณ์ฝนตกค่ะในช่วงเมื่อวาน สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกสองจังหวัดที่แบบเราเห็น
แบบน้ำมากันเยอะมากก็คือภูเก็ต แล้วก็พังงาค่ะ
น้ำท่วมฉับพลันนะคะในสองพื้นที่นี้
โดยที่จังหวัดภูเก็ตมีน้ำท่วมสามอำเภอด้วยกัน
ก็คืออำเภอกระทู้อำเภอทะหลางอำเภอเมืองภูเก็ต
อำเภอเมืองภูเก็ตนี่คือในย่านเก่าเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องแล้ว
ก็ส่งผลให้น้ำที่ท่วมขังในพื้นที่เขตเทศบาลนครภูเก็ต
เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติค่ะในขณะที่จังหวัดพังงาเอง
ก็มีน้ำท่วมในเทศบาลตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่า
ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์ก็คลี่คลายแล้ว
ทางเทศบาลนครภูเก็ตเองเนี่ยค่ะก็มีการนำรถนะคะรถน้ำเอาเข้าไปฉีด
ทำความสะอาดชำระล้างคราบน้ำคราบดินโครนตามถนนสายต่าง
รวมถึงภายในชุมชนบ้านเรือนประชาชนที่ถูกน้ำท่วมขังด้วยค่ะ
เพราะว่าฝนเนี่ยตกหนักต่อเนื่องกันมากค่ะ
แล้วก็เกิดจากน้ำทะเลหนุนเข้าตามท่อระบายน้ำ
หลังจากเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็จะมีดินโครนที่มันตกค้างตามพื้นถนน
แล้วก็ฟุตบาทต่างก็มีการออกมาทำความสะอาดในครั้งนี้
แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
พอสถานการณ์ในจังหวัดอื่นในภาคอื่นเริ่มแบบเย็นหน่อย

ฝนจะมา ฝนก็จะมา แต่ตอนนี้เป็นห่วงอุบลศรีสะเกษ ค่ะกาฬสินธุ์
หนักเลยยังหนักยังคือต้องบอกว่ายังหนักตั้งแต่ก่อน

หนักอยู่ตลอดเพราะว่าเหมือนน้ำมันไม่ลดเลย
ของกาลสินเองตอนนี้เนี่ยพนังกั้นน้ำของลำน้ำชีนะคะ
ซึ่งพนังกั้นน้ำพอเกิดเหตุการณ์นี้ก็ต้องมีการเร่งอบพยพ

ขึ้นเป็นพายุใต้ฝุ่นก็อาจจะทำให้ทางใต้เนี่ยค่ะฝนตกหนัก

นี่แหละก็จะส่งผลคือประเทศไทยอาจจะเย็น
แต่ภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนเล็กน้อยค่ะ
บางแห่งอุณหภูมิอาจจะต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
เนี่ยต้องลองดูเส้นทางถ้า เขาบอกกรุงเทพอาจจะเหลือยี่สิบนะ

ไม่รู้เขาบอกว่าถ้าสมมุติพายุตัวเนี้ย
เข้ามากรุงเทพเรามีโอกาส

แต่ว่านะตอนนี้ถ้าเป็นคนที่แบบยังเจอกับน้ำท่วมอยู่
แล้วยิ่งเจอเย็นเข้าไปอีกอันนี้ลำบากมาก

ปกติจังหวัดเหล่านั้นคือจะจังหวัดหนาวอยู่แล้ว

แล้วคนนี้คือบ้านก็ยังเข้าไม่ได้
น้ำก็ยังล้นอยู่ ชื้น เลย น้ำ ก็ยังล้นอยู่

ค่ะใช่ส่งกำลังใจให้ทุกคนเลยนะ อืมอืม นะฮะ

ตอนนี้คือมันเป็นปัญหาทั่วประเทศอะ

ตรวจทุกวันค่ะ ไม่ ตามฤดูกาล

ไม่ใช่เพิ่งไปรู้เมื่อวานคือเขาบอกว่าต่อไปเนี้ยเราจะตรวจแต่ไข้ไอ้

ไม่มีอาการเลยน้องแต่ก็มีโควิด
เพราะว่าหลายคนฉีดวัคซีนแล้ว
เรื่องนี้มันมีผลแบบชัดเจนจริงนะ แต่คนนี้

ไข้หวัดใหญ่ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย
ระแวงไปหมดเลย
มันไม่มีอาการกันเลยสักคนแต่ตอน

เรายังปลอดภัยเพราะว่าทุกคนยังต้องตรวจ

บางสถานที่บางที่ทำงานก็อาจจะแบบว่าโอเคคุณแยกตัวไปแต่ว่าไม่กี่วันก็กลับมาทำงานแล้วก็ใส่แมสเหมือนเดิมแล้วอะไร
ซึ่งวันนี้นะฮะอีกหนึ่งเรื่องฝีดาดลิงหรือฝีดาดวานอนเนี่ย
เราอันนี้ไม่ต้องไปตื่นตนกเพราะมันติดเชื้อยาก
และส่วนใหญ่สถิติเลยเนี่ยเชื้อมาจากเมืองนอกจริง
มันไม่ได้มีการแพร่ระบาดในประเทศ ซึ่งวันนี้ถามว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเจอฝีดาษวานอนรายใหม่ไหม อืม
ปรากฏว่าเมื่อทุกคนพาดหัวข่าวว่าเจอฝีดอดฝีดาดวานฝีดอดวะฝีดาดวาน มีคำใหม่ให้แซวพี่มดแล้วเนี่ย
ฝีดาดวานอนอันใหม่ปั๊บเนี่ยทำให้เรารู้เลยว่าอย่าไปตื่นตนกจริงจริง
เอาจริงเพราะฝีดาดลิงเจ้าหนึ่งคุณไม่ไปมีเพศสัมพันธ์กับเขา
คุณไม่ไปจูบปากจูบอะไรกับเขาคุณไม่ไปกินข้าวช้อนเดียวกับเขา
ถ้าสมมุติคุณไปมีเพศสัมพันธ์กับเขานั่นแหละโอกาสโอกาสติดสูง ค่ะ

เพราะฉะนั้นเป็นคนไทยอายุสี่สิบปีประกอบอาชีพบริการนวดที่กาต้า

ทำงานที่กาต้าแล้วก็ป่วยตั้งแต่วันที่แปดตุลาคมด้วยอาการไข้เนี่ยแหละ
แล้วก็มีผื่นขึ้นบริเวณสะโพกมือแล้วก็แขนเนี่ย
กลับมาถึงเมืองไทยสิบห้าตุลาคมอาการไข้ก็มีผื่นที่บริเวณสะโพกมือแขนเนี่ย
แล้วก็ตรวจเช็คที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี
แพทย์วินิจฉัยเบื้องต้นว่าเข้าข่ายฝีดาดวานอนแล้วล่ะ
ก็ประสานส่งตัวที่ไปบำบำราชนราดูลนะฮะผลทางห้องปฏิบัติการยืนยันว่า
ใช่ถือว่าเป็นผู้ป่วยคนที่สิบเอ็ดในการติดฝีดาษวานอน นะฮะ
ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนโลก
ขณะเดียวกันวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนโฟกัสสักนิดนึงดีกว่า
เพราะมันจะแพร่ระบาดเฉพาะในเด็ก
คือเหมือนเท่าที่มิ้นเคยได้ยินเป็นโรคที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง
เฉพาะแบบทุกปีเหมือนไข้หวัดใหญ่มาปลายปีทุกปีอะไรอย่างนี้
แต่ว่าส่วนใหญ่จะระบาดในเด็กแต่ว่าครั้งนี้มันลาม
หัวหน้าโรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธส่วนใหญ่เนี่ย
คุณหมอมนูเนี่ยเขาจะพูดค่อนข้างแม่นนะฮะ จำได้ไหม

ดูเรื่องปอดเรื่องอะไรเรื่องระบบทางเดินหายใจ
หมอมนูลเนี่ยต้องยอมรับการวินิจฉัยของเขาเนี่ย

เวลาที่แกแบบว่าอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์

และคนสูงอายุนะฮะ

อันนี้แหละคือส่วนใหญ่ตอนนี้เด็กปิดเทอมถูกต้องไหม

เด็กอาจจะเอากลับมาหาผู้สูงอายุที่บ้าน ใช่ใช่

บอกว่าจริงเนี่ยพอเด็กเริ่มมีอาการเหมือนเป็นไข้หวัดหรืออะไรอย่างนี้ให้แยก
ให้แยกห่างออกจากผู้ป่วยที่แบบอายุเยอะด้วยอย่างนี้
เช่นวันนี้ส่วนใหญ่โรคแพ็คเกจแพ็คเกจของผู้สูงอายุ
เบาหวานสองความดัน

ถูกต้องไหมอันนี้คือโรคแพ็คเกจ
เขาบอกว่าโอเคเราจะรู้อยู่แล้วล่ะว่า
คนในบ้านของเรามีผู้สูงอายุเนี่ยเป็นโรคอะไรกันบ้าง
เมื่อเราเห็นลูกหลานของเราเนี่ยมีอาการป่วย
ไอ้ก๊อกแก๊กเนี่ย นะฮะพยายามแยก
แต่อันนี้สามถึงห้าวันก็โอเคแล้ว
เพราะอย่าลืมว่าภูมิของเด็กเขามีภูมิสูง

มีไข้ต่ำๆอันนี้คุณหมอมนูญก็บอกเลยนะฮะ
วันไม่เจ็บคอไม่มีน้ำมูก
เด็กในบ้านเนี่ยอายุสี่ขวบป่วยเป็นหวัด
ไอมีน้ำมูกอยู่ใกล้ชิดกับคนป่วยตรวจร่างกายเนี่ยมีไข้ต่ำๆคือ สามสิบเจ็ด อืม
ระดับออกซิเจนที่ปลายนิ้วยังอยู่กันไหมเอากลับมาใช้กันหน่อยเนาะนะครับ
ฟังปอดปกติเจาะเลือดมีเม็ดเลือดขาวอยู่ประมาณ สามพัน
เอ็กซาเรย์ปอดปกติแยงจมูกส่งตรวจรหัสพันธุกรรม
คือคุณหมอเขายกตัวอย่างยกตัวอย่างให้ฟังเลย
สูงอายุไว้ท่านหนึ่งให้ฟังก็คืออายุ
มันสังเกตแล้วมันเห็นอาการชัดเจนเลยว่า
ตอนเป็นโควิดเนี่ยยังไม่รุนแรงเท่ากับตอนที่

คุณปู่คุณย่าอยู่กับหลานตัวน้อย
ก็ต้องดูกันสรุปอย่างนี้คุณหมอก็สรุปได้น่าสนใจมากว่า
ให้ยาตามอาการคือยาแก่ไอยาละลายเสมหะยาพ่นยาพ่นที่ขยายหลอดลมนะฮะ
วันต่อมายังมีไข้นะฮะยังมีไอแต่ไม่มีไข้แล้ว
ระดับออกซิเจน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเอ็กซเรย์ปอดเริ่มพบฝ้าขวา
ใช่ไหมน้องฝ้าขาวเนี่ยที่บริเวณปอดซ้าย
วันต่อมายังไอต่อเนื่องนะระดับออกซิเจนเริ่มลดลงแล้ว
เหลือเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอ็กซเรย์ปอดมีฝ้าขาวเพิ่มขึ้นเป็นสองข้างเลย
เมื่อกี้มีภาพปอดที่เป็นภาพที่คุณหมอชมนูนก็ลงไว้เหมือนกัน
ก็มีการให้ยาสเตรอยด์นะขนาดต่ำอีกห้าวัน
วันต่อมาไอดีขึ้นเสมหะน้อยลงไม่มีไข้ออกซีเย็นขึ้นเป็นเก้าสิบเจ็ดเอ็กซเรย์ปอดกลับมาเป็นปกติ
จะป่วยมากกว่าเด็กเล็กหลายเท่า เด็กเขาอะสเต็มเซลล์เขาแข็งแรงอะ
ภูมิคุ้มกันยังดี จริงเด็กน้อยอะ เขาเป็นไข้เขาไม่รู้สึกหรอกว่าเขาเป็นไข้เห็นไหมล่ะ
เมื่อต้นปีเพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่ได้รับวัคซีนโควิดสิบเก้าครบโดสแล้ว
แล้วก็ได้วัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วอย่าปล่อยให้เด็กเล็กที่ป่วยเนี่ยเข้าไปใกล้ผู้สูงอายุ
ก็ต้องรักษาตามอาการ อ่าใช่ดังนั้นเนี่ยมันเลยแสดงอาการมากกว่าสิ่งที่โควิดมันเป็น
ใช่ค่ะนี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าวันนี้เราใส่เสื้อเป็นวันจันทร์อังคารพุธเรียงกันเลย
เหลืองชมพูเขียว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพักครบทรงชาติกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ
เอาละกัญชาเราอ่านกันมาเยอะเหลือเกิน
สรุปถึงเวลาที่ฝ่ายค้านเขาจะยื่นยุบพักเลยนะฮะ

ใช่เขาจะบอกเขาจะอันนี้แหละฝ่ายค้านเขาจะยื่นยุบพรรค

นี่เป็นการแบบว่าเตะตัดขาก่อนเลือกตั้งอะไรอย่างนี้ป่

มการใช้นโยบายกัญชาเสรีเนี่ยคือเอาง่าย

วันนี้เขาบอกในที่สุดแล้วประชาชนก็เตรียมตัวกันแล้ว
มันไม่เห็นจะมีอะไรไหนจะเป็นพืชเศรษฐกิจล่ะ
มันจะตอบโจทย์สำหรับเฉพาะบางกลุ่มบางคนหรือเปล่า

ปลดล็อกกันแล้วข่าวที่ออกมาทั้งหลายมีแต่ข่าว
คนหลอนกัญชาซึ่งคุณอนุทินเขาพูดอย่างชัดเจนว่า
สิ่งหนึ่งที่พักภูมิใจไทยเขาพูดมาเสมอว่า
เขาสนับสนุนให้เป็นกัญชาทางการแพทย์อ่าใช่

แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นกันทั่วกรุงเทพเลยคือ

เลยนั่นคือข่าวเพราะฉะนั้นวันนี้นายแพทย์ชนน่านศรีแก้วสสน่านเนี่ยนะฮะ
แล้วก็หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
เขาเปิดเผยเลยว่าโอเคละก่อน ถ้าสมมติจะนับจริงเนี่ย
อย่างแรกตอนแรกเขาจะบอกว่าจะมีกระทู้ใช่ไหมแต่ยังยังไม่เปิดสภา
ฝ่ายค้านเขาขอยื่นไปก่อนยังไม่เปิดถ้าจะเปิดปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้ปมใช้นโยบายการใช้
ก็น่าจะประมาณพฤศจิกายนเนี้ย นะเปิดเผยถึงตาเตรียมยื่นยุบพรรคเกี่ยวกับนโยบายการ
เบื้องต้นเนี่ยพักภูมิใจไทยเพราะการประกาศนโยบายกัญชาเสรีเข้าข่ายพฤติกรรมที่นำไปสู่การยุบพรรค
ตามพรบว่าด้วยพักการเมืองพศสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราเก้าสิบสองในประเด็นการให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองโดยไม่ชอบ
เนื่องจากการประกาศนโยบายที่หาเสียงไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกี่ยวข้องกับ นโยบายกัญชา
คือเอาง่ายเราย้อนกลับไปตอนที่เราเลือกตั้งกันปีหกสองเนี่ย นโยบายของภูมิใจไทยหลักๆเลยคือ กัญชาเสรี กัญชาเสรี

แต่เขาก็พูดมานะเขาก็มีวงเล็บเหมือนกันนะว่ากัญชาทางการแพทย์

เขาพูดตลอด ใช่ไหมล่ะต้องพูดตลอดจริงๆ เน้นย้ำเน้นย้ำว่าการแพทย์อุตสาหกรรมเศรษฐกิจ
ใช่ไหมหนึ่งแต่ไอ้เศรษฐกิจเนี่ยเราไม่รู้มันจะส่งออกยังไง

เพราะว่ามันก็ไม่ได้เอาจริงนะ พูดจะแบบไม่ต้องปากเสียอะไรนะ ค่ะ

ตอนนั้นที่ออกมามันไม่ได้มีกฎหมายลูกที่จะออกมารองรับไม่รู้ว่าอะไร
มันถึงแบบว่าเพราะคนจะทำโรงเรืองที่มีต้องมีเงินกี่สิบล้านเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โรงเรือนเนี่ยพี่เคยถามอะโรงเรือนละสี่ล้านนะน้องสามล้าน
เขาบอกว่าจริงปลูกกัญชามันไม่ได้ง่าย
คือหมายถึงว่าถ้าจะปลูกให้เป็นพืชเศรษฐกิจหรือว่าที่ทำรายได้จริง

คือเหมือนตอนแรกเขาอนุญาตให้เหมือนว่าเราปลูกเองใช้เองทางการแพทย์
ตามหลังบ้านเราห้าต้นเจ็ดต้นอะไรอย่างนี้ถูกป่ะคะ
ซึ่งเขาเคยเตือนแล้วนะเขาบอกระวังกัญชาจะกลายเป็นอาหารสัตว
แล้วมันก็เป็นอาหารสัตว์จริงระวังกัญชาจะกลายเป็นกะเพรา
มันก็เป็นกะเพราจริงระวังกัญชาจะเป็นผงชุรส

ซึ่งไอ้การออกนโยบายเนี่ยเป็นปัญหา
ทางฝ่ายค้านก็บอกงั้นฮะแล้วก็เข้าข่ายไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ถือว่าเป็นการใช้นโยบายพักเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครอง
ส่วนเรื่องรายละเอียดฝ่ายกฎหมายของฝ่ายพักฝ่ายค้าน
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะอยู่ระหว่างการพิจารณาคาดว่าหนึ่ง
พฤศจิกายนจะทราบความชัดเจนขณะ
เดียวกันพี่ศรี พี่ศรีสุวรรณจัญญาต้องบอก
ก็เดินทางเข้าให้ถ้อยคำต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดปทุมธานี

ทั่วประเทศเลยคุณศรีสุวรรณก็กล่าวว่ามีพักการเมืองหลายพักเริ่มจัดทำป้ายหาเสียง
แต่เขาจัดตั้งกันมาติดกันมานานแล้วเนาะ ค่ะ
เพื่อเป็นการประกาศตัว ในบริเวณต่างนะฮะ
ริมทางจังหวัดทั่วประเทศเลยนำเสนอนโยบายพรรค
นำเสนอรูปหัวหน้าพรรคหรือบุคคลสำคัญของพรรค
โอ้ถ้างั้นยุบหมดทั้งประเทศเลยนะ ก็แล้วแต่พี่ศรีจะร้องค่ะ
ถูกไหมล่ะก็จริงจริงถ้าร้องก็ร้องให้ครบทุกที่
ปฐุมธานีก็เริ่มเห็นแล้วถูกต้องไหม อืม
ออกไปตรงมอเตอร์เวย์ก็เห็นแล้ว
ถ้างั้นยุบทุกพักนะพี่ศรี ก็ถ้าพี่ศรียื่นไหวทุกพักก็จริงๆก็
ก็ดีนะมันก็เท่าเทียมก็เท่าเทียมดีก็ยื่นเลยเหมือนกัน
ไม่ต้องไปเครียดอะไรเยอะด้วยอืม
ก็ไถเฟซบุ๊กก็เห็นแล้วของพักไหนบ้างไถเฟซบุ๊ก
ใช่ไหมล่ะ อืม เขาบอกว่าการติดตั้งป้ายเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยเขาบอกบุคคลสำคัญของพัก
ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจดจำจึงต้องระบุชื่อนามสกุล
ที่อยู่ของผู้ว่าจ้างผลิตและวันเดือนที่ผลิตอย่างชัดเจน
ไอ้นั่นคือช่วงกดร้อยแปดสิบวันหรือเปล่า

ด้านหน้าของการประกาศโฆษณาว่าผลิตวันที่เท่าไหร่
ใครเป็นคนใครเป็นคนผลิตผู้ใดเป็นคนผลิตอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ขณะเดียวกันการติดป้ายจะต้องไม่ติดตั้งบริเวณเกาะกลาง

หรือจะเป็นแบบว่าป้ายที่พักผู้โดยสารป้ายจราจร
เพราะมันก่อให้เกิดการบดบังสายตา
ใช่จริงปัญหานี้มีมาตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดคือเลือกตั้งคราวที่แล้วแล้วเนาะค่ะ

มันก็บอกว่ามันทำให้เกิดทัศนอุจาด

เลอะเทอะรกรุงรัง

ซึ่งหลายคนตำหนิว่าคิดจะเป็นสอสอไปบริหารบ้านเมือง
แค่ปฏิบัติตามระเบียบของกรกตยังทำไม่ได้เลย

นี่คือพี่ศรีเขาว่าไปฟังเสียงพี่ศรีสักนิดนึงค่ะ

เพราะฉะนั้นจากการตรวจสอบป้ายหาเสียงของพักภูมิใจไทย
สร้างอนาคตไทยไทยสร้างไทย
เริ่มอยู่ริมทางตรอกซอยในพื้นที่ต่างทั่วประเทศ

พบว่าแผ่นป้ายโฆษณาหาเสียงส่วนใหญ่เนี่ยสามพักการเมืองเนี่ย
มีพิรุษเขาว่ามีพิรุษ
หนึ่ง ภูมิใจไทย สองสร้างอนาคตไทย
สามไทยสร้างไทย
เขาบอกมีพิรุษทางกรกตจึงมอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการ

เรียกสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทยเนี่ย

ก็รอดูกันไปนะคะว่าจะยังไง
ตกลงเอ๊ะมันเราเข้ากฎร้อยแปดสิบวันยังอะพี่มด
มันลดเข้าตั้งแต่ยี่สิบสี่สิงหาแล้ว ใช่ไหมคะอะก็คือจริง
ถ้าทำได้ก็ดีนะมินว่าทุกคนก็จะได้อยู่ภายใต้กฎให้ได้เหมือนกัน

ฝากพี่ศรีแล้วกันนะคะทีนี้ ใช่
ดูเรื่องนี้กันหน่อยเชื่อว่าหลายคนติดตามข่าวนี้แล้ว
สำหรับลูกเขยปืนโหด
บุกไปตั้งใจจะยิงแม่ยายให้ตาย
แต่สุดท้ายก็คือยิงพ่อตายิงน้องเมียตายขาบ้าน
แล้วตอนที่ถูกจับได้เนี่ยคือกระสุนหมดแม็กซ์
กลับบ้านไปอัดกระสุนเพิ่มอีกแปดนัด
กะว่าจะกลับมายิงแม่ยายให้ตายซ้ำอีก
ดักรอฝั่งตรงข้ามสอนอเพชรกะเสม
พื้นที่เกิดเหตุอะค่ะเป็นวัดใช่เขาบอกว่าเขารู้ว่าเอ่อ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตจะต้องมาให้ปากคำที่นี่
มาดักรอตรงนี้กะว่าแม่ยายมาเมื่อไหร่จะได้ฆ่า
ก็คือกะว่าจะไปฆ่าซ้ำสุดท้ายตำรวจไปเจอก่อน
ก็เลยจับตัวได้ซึ่งเรื่องราวเนี้ยหลายคนบอกว่า
ทำไมจิตใจคุณมันโหดเยี่ยมขนาดนี้
แล้วคือคนที่คุณฆ่าเนี่ยคำว่าพ่อตาแม่ยายอะ
มันก็คือพ่อของภรรยาแล้วก็แม่ของภรรยาคุณใช่ไหม
เขาบอกว่าปมความแค้นเนี่ยมันมีตื้นลึกหนาบางยาวมาหลายปีแล้ว
คนก่อเหตุชื่อเป้สรุปสั้นคือเป้เนี่ยแค้นพ่อตากับแม่ยายตัวเอง
เพราะว่าคบหากับแฟนตัวเองตั้งแต่ตัวเองอายุสิบแปดแฟนอายุสิบเจ็ด
กันมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่แม่ยายเนี่ยไม่ชอบเป้ตั้งแต่ตอนวัยรุ่นแล้ว
พอรู้มาว่าเป้มีแบบไปผัวพันกับยาเสพติด
คือพ่อแม่ใครก็ไม่อยากให้ลูกสาวไปอยู่กับคนแบบมีเกี่ยวกับเรื่องยา
ก็เลยให้ลูกย้ายโรงเรียนย้ายไปเรียนที่อื่น
กะว่าพอห่างกันน่าจะเลิกกันไป
แต่ปรากฏว่าพอเรียนจบกลับมาเจอกันกลับมาคบกันใหม่
จนถึงขั้นอยู่กินมีลูกด้วยกันทีนี้มีลูกด้วยกันแล้วคนหนึ่ง
ตอนเกิดเหตุเนี่ยภรรยาท้องอีกคนนึงเจ็ดเดือน
เป้บอกเป้ไม่ไหวแล้วมีการโทรไปข่มขู่พ่อตาก่อนจริงใจเป้
หรอกแต่วันเกิดเหตุสุดท้ายเนี่ยบุกมาบ้านแล้วก็ยิงพ่อตาพ่อตานี่คืออยู่ในสภาพแบบนุ่งผ้าขนหนูอะค่ะ พ่อตาเดินผ่านมาพอดีเจอพ่อตาแล้ว ตัวน้องน้องภรรยาเนี่ยนอนอยู่ตรงนั้นพอดีเข้าไปแล้วไปเจอก่อน ใช่ นอนอยู่
แล้วยิงเขาเลยพ่อตาโดนเข้าไทยทอยน้องเนี่ยก็โดนเข้าที่หัว
ส่วนแม่ยายอยู่ข้างบนอยู่ที่ห้องก็เลยหนีเข้าไปในห้องน้ำ
ใช่แล้วจังหวะขนาดนี้ไปในห้องน้ำแล้วเนี่ยยิงอัดห้องน้ำไปสามนัดอะค่ะ
คือแม่ยายก็คือหลบหลบกระสุนที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วยนะ
แต่หลบอยู่ในห้องน้ำแล้วแม่ยายอะรอดตายแล้วสุดท้ายอย่างที่บอก
ดักรออีกกะว่าวันถัดมากะจะยิงให้ตายแต่ตำรวจจับได้ก่อนนะคะ
หลายคนได้ฟังคำให้สัมภาษณ์เขาหน้าตาเขาดูแบบไม่สลดเลยนะ
แล้วเขาถามว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้นน่ะทำไมถึงทำโหดเยี่ยมขนาดนี้
เป้บอกว่าเขาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีผม
พูดแบบนี้เลยมันผมแค้นมานานแล้วเขาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีผม

แต่พอไปตรวจสารเสพติดปรากฏว่าเป้เป้เสพยาเข้าไปก่อนนะคะ

ก่อนที่จะมาก่อเหตุแต่เขาบอกมันเป็นความแค้นที่มันมีมานานแล้ว
ซึ่งวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสนเพชรเกษมก็คุมตัวเป้เนี่ย ไป ฝากขัง
นี่นี่คือเป้นะคะคือจะคุมตัวเป้ไปฝากขังที่สารอาญาธนบุรี
ซึ่งระหว่างทางออกจากห้องขังไปที่รถควบคุมผู้ต้องขัง
ผู้สื่อข่าวก็พยายามคุยกับเป้เนี่ยหน้าเป้ตอนสารภาพก็เป็นแบบเนี้ย
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็พยายามถามว่าตกลงมันขัดแย้งอะไรมันแค้นอะไรขนาดนั้นนะเป้
ทำไมคุณถึงต้องฆ่าเขาขนาดนี้
ก็ตอบว่ามันมีตื้นลึกหนาบางอะไรมากกว่านั้นพี่ผมทนมาตลอด
จริงแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องกีดกวนความรักมันมีเรื่องอื่นอีก
คือเหมือนแม่ยายเขาบอกว่าแม่ยายคอยเป่าหูลูกไม่ให้แบบไม่ให้คบไม่ให้มาเจอ
แต่จริงคือเป้ก็กันไม่ให้ภรรยาตัวเองได้เจอได้คุยกับพ่อกับแม่เขาเหมือนกัน
คือเขาบอกไม่มีใครได้ไปเจอเลยหลานเหลินก็ไม่ได้เจอเหมือนกัน
เสร็จผู้สื่อข่าวเลยถามว่าเป้เอาถามตรงๆตรงนี้เลยนะหลังจากทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้ว
อยากขอโทษอะไรครอบครัวของภรรยาคุณไหม
เพราะคุณไปฆ่าครอบครัวเขาเนี่ย เป้พยักหน้าบอกว่า ถ้าเลือกได้จะไม่ทำ

ไม่รู้เหมือนกันแต่เป้บอกว่าถ้าเลือกได้เป้จะไม่ทำ
ซึ่งช่วงเช้าเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่จะคุมตัวไปฝากขังครอบครัวของเป้นะคะก็มีทั้ง แม่เนาะพี่สาวรวมถึงภรรยา
ภรรยาก็คือลูกของคนตายพี่ของคนตายครอบครัวฝั่งผู้เสียหายค่ะก็มาเยี่ยมเอาอาหารเอาน้ำมาให้นะคะก่อนที่เป้เนี่ยจะถูกนำตัวไปฝากขัง
ซึ่งคือเหตุการณ์นี้หลายคนบอกหูมัน สังคมไทยเรามันน่ากลัวขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ

ปืนเปินอะไรนี่ก็หากันง่ายเนอะ

ใช่อยากให้เห็นว่าคนที่มันตกเป็นธาตุยาเนี่ยแล้วเนี่ยเป็นยังไงคะ
ลองไปดูสิคะ มันมีตื้นลึกหนาบางมากกว่านั้นครับพี่ หนาบางยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อยเขาทำอะไรเราบ้าง อยากจะบอกไหม
เอาเพื่อผมทนมาตลอดครับพี่ ทนเรื่องไหนบ้างพี่ เรื่องกีดกันนี่ใช่ไหม ถูกไหมเรื่องกีดกันไหม หลายหลายอย่างอยากจะขอโทษอะไรฝั่งคนตายไหมเขาก็สูญเสียเหมือนกัน หลายหลายอย่าง ขอโทษไหมพี่ อ๋อ ถ้าเลือกได้จะไม่ทำเนาะ เนี่ยแต่เป้นิ่งมากนะ
ถ้าเลือกได้จะไม่ทำอืมเออคือทุกคนก็เลยเป็นแบบงง
ทุกคนงงแต่คือต้องบอกว่าคือ เป้ก็ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบติดยาอย่างหนักหน่วง
ถึงขั้นคลั่งหรือว่าหลอนยาขนาดนั้นในก่อนหน้านี้ แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุเขาบอกเขาแค้นเก็บกดมานานแหละ ช่วงนั้น
ตั้งแต่เขาอายุสิบแปดจนตอนนี้เขาอายุยี่สิบแปด สิบปีเขาบอกว่าเขาแค้นแม่ยายมาตั้งแต่สิบปี อ๋อสิบปี ผ่านไป
ที่กีดกันความรักระหว่างเขากับภรรยาตั้งแต่ตอนเด็กๆจนแม้กระทั่งโตขึ้นมาอยู่กินจนมีลูกกันแล้วก็พยายามจะมาเป่าหูภรรยาให้แบบเลิกกับเขาไม่อยู่กับเขา
พูดเลยว่าจริงผมอยากฆ่าแม่ยายมากกว่า

เพราะจริงเขาพยายามวนกลับอยากฆ่าแม่ยายมากกว่า
จริงเขาตามไปหาตามโรงพยาบาลต่างด้วยนะคะ

ไปตามหาไม่เจออะไปที่วัดไหม
แล้วจะต้องมีการมาจัดทำพิธีอะไรที่วัดหรือเปล่า

ปรากฏตำรวจเนี่ยเห็นชุดแล้วไง

เพื่อจะมีการสอบถามปรากฏว่าถือปืนอยู่

ตำรวจก็เลยล็อกเลย จริงตอนแรกถามตำรวจถามเหมือนกันว่ามาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ผมมารอทำบุญเป้บอกว่าผมมารอทำบุญแล้วพี่อะมาตามใคร
นี่ถามตำรวจแบบนี้นะตำรวจว่าถอดหน้ากากอนามัยให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
เขาก็ถอดพอถอดปุ๊บตำรวจจำหน้าได้ไงคะเพราะว่าเป็นตำรวจก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วอะค่ะ
มาดักรอยิงแม่ยายก็กะจะยิงให้ตายทั้งโคตร นี่ค่ะซึ่งเป้เนี่ยโดนไปสองข้อหานะคะ นั่นไง
ข้อหาที่หนึ่งคือฆ่าคนตายโดยเจตนาซึ่งข้อหานี้ก็คือข้อหานักสุดแหละ

นี่คือเสียงตอนที่เขาพูดบอกว่าเขาถูกย่ำยีศักดิ์ศรี
อะไปย้อนดูได้ในแบบไทยรัฐนิวส์โชว์หรือว่าในยูทูปเนี่ย
คือหูหลายคนเห็นแล้วรู้สึกว่า ไม่น่าเชื่อเนาะว่าแบบ

เมืองไทยเมืองพุทธเหรอคะบ้านเราเมืองพุทธ
เขาบอกความปลอดภัยในชีวิตของพวกเราเนี่ยมันต่ำลง
ในขณะที่โลกเจริญขึ้น

สูงขึ้นทุกปีสูงขึ้นเป็นแบบยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
ช่วงก้าวกระโดดเลย แม้กระทั่งประเทศที่เขาบอกว่า
ประเทศที่แบบว่าเมื่อก่อนอัตราการการฆ่ากันเนี้ยน้อยมากเนี่ย อืม

จริงเหมือนถ้าจำไม่ผิดมันเริ่มจากช่วงโควิด
ที่อัตราการก่อเหตุเนี่ยมันเพิ่มขึ้นด้วยอะสงครามพลังงานเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะคนคุณภาพชีวิตคนพอมันไม่ดีอะมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เราจะถึงจะเห็นแบบว่าข่าวแชร์ลูกโซ่ข่าวอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเกิดขึ้นทุกวันข่าวยาเสพติดเกิดขึ้นทุกวัน

ใช่ เขาบอกคุณภาพชีวิตของพวกเราอะ มันน้อยลงแล้ว ต่ำลงแล้ว อืม
แม้กระทั่งภูมิอากาศเห็นไหมจริง
เมื่อวานหนาววันนี้กลับมาร้อนอุ่นหน่อย ขึ้นมาแล้ว
นี้เราก็ไม่รู้เป็นยังไงฝนมาจากที่ไม่เคยมีน้ำท่วม

ค่ะ จริงใช่ไหม ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ
ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ออกมาบอกว่าเป็นเหตุก๊าซรั่ว
ทีนี้เนี่ยค่ะล่าสุดเลยเนี่ยคือทางเจ้าหน้าที่ของบริษัท
เขามีการออกเอกสารออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้
บอกว่ามันเกิดจากการแพ้กลิ่นน้ำมัน
ฟุ้งกระจายออกมาในเขตพื้นที่โรงกลั่นน้ำมันนะคะ
ก็เลยทำให้พนักงานที่อยู่ที่นั่น
จำนวนสิบสามคนต้องส่งโรงพยาบาลเลย
ล่าสุดนายรัฐพลอุณกันพรค่ะ
มีการเปิดเผยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาที
ซึ่งก็มีการเปิดท่อน้ำมันเพื่อที่จะซ่อมบำรุงประจำปี
ส่วนผู้ที่รับผลกระทบจำนวนสิบสามคนเนี่ย
ที่เข้ามาทำการก่อสร้างสำนักงาน
แล้วก็อยู่ห่างจากท่อน้ำมันประมาณสักแบบห้าสิบเมตร
ซึ่งไม่ใช่พนักงานประจำของทางบริษัท
โดยทั้งหมดเนี่ยค่ะพอมันสูดกลิ่นเข้าไปก็คือเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ
เพราะว่าเขาไม่คุ้นชินกับกลิ่นของน้ำมัน
ก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อร่างกาย
มีการรีบนำทั้งสิบสามคนส่งรักษาที่โรงพยาบาลระยอง
แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนอื่นทันทีนะคะ
ซึ่งพนักงานทั้งสิบสามคนตอนนี้เนี่ยอาการปลอดภัยแล้ว
ส่วนจุดเกิดเหตุมีการปิดท่อน้ำมันแล้วก็ทำงานต่อได้แล้วค่ะ

ก็จะมีไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
และเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นทางบริษัทจะดูแลรับผิดชอบทั้งหมด
เพราะที่แรกเขาตกใจเลยว่าก๊าซมันรั่วหรือเปล่า
แล้วทำไมต้องแบบหามส่งพนักงานสิบสามคนแบบอย่างเร่งด่วนมาก
เพื่อจะไปส่งโรงพยาบาลปรากฏออกมาชี้แจง
เป็นการแพ้กลิ่นน้ำมันที่ฟุ้งกระจายออกมา นะคะ
นั่นแหละเราก็ต้องดูกันตอนนี้เหตุการณ์แบบต่างเกิดขึ้นมากมายเนอ

เดี๋ยวเรากลับมารายเดอร์หนุ่มขนลุก
ขับส่งอาหารตอนเที่ยงคืนเจอสาวชุดขาวครึ่งตัว

วันนี้คนก็เลยพูดถึงว่าเฮ้ยหล่อหรือเปล่า

คือตอนนี้นะคะมีคลิปไวรัลที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์จำนวนมากทีเดียว
จนเกิดเป็นแฮชแท็กคำว่าตัวตึงระยอง
หลายคนก็เอ๊ะงงตัวตึงระยองคืออะไร
แล้วมีคำว่านางฟ้าหาดแสงจันทร์อีกอันหนึ่ง
ที่ตีกองใช่ไหม ตัวตึงระยองเออเนี่ย เนี่ยค่ะ
ได้ยินว่าตัวตึงมานานแล้วแต่ไม่เคยรู้ความหมายเลยเนี่ย
คือปรากฏภาพหญิงรายนึงเนี่ยมีอาการคล้ายคนสติไม่ดีอะค่ะ
เขาเดินเคาะถังแกลลอนเป็นจังหวะอย่างนี้ต้องเต้นของเขาอย่างนี้
เพื่อแลกกับเงินจากคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยค่ะ
ทีนี้มันมีอีกด้านหนึ่งก็คือเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้
คือเขาบอกว่ามีคนในโซเชียลออกมาแสดงความคิดเห็นเตือนนะคะ
บอกว่าบางวันเนี่ยที่พี่เขาไม่ได้กินยาเป็นอันตรายกับคนอื่นมาก
เดินเข้ามาขอเงินเราแบบยี่สิบบาทเนี่ยเราอุ้มลูกอยู่ อืมอย่างอันนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าอย่าพึ่งนะด่ากราดเลยอันนี้
แล้วก็มีการหยิบมีดออกมาแล้วก็คว่างไม้ใส่หน้ารถแบบคนในระแวกนั้น
ก็คือโดนเคาะกระจกรถกันมาอย่างนี้ค่ะ
มีหลายคนเขาก็ถ่ายกันมาเนี่ยคลิปมันมีหลายคลิป

แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าพี่แกร้องเพลงอะไร
ความคิดเห็นเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นอันตรายสำหรับหลายหลายคนนะคะอย่างอีกคนนึงบอก
ผมเคยเกือบโดนผู้หญิงคนนี้เอาขวดปากฉลามแทง
น้องสาวเนี่ยเกือบโดนไม้ตีหัวเพราะว่าไม่ให้เงินเขา
คนแถวนั้นเขารู้ดีว่ามันอันตรายมากแต่ไม่มีใครอยากยุ่งเพราะว่าสติไม่ดี
วันไหนบ้าบ้าถือมีดเนี่ยชอบมาขอเงินใครไม่ให้นี่เขาเขาด่าหมดเลยนะคะ
ทุบรถก็เป็นภัยสังคมแบบนี้ควรจะเอาไปรักษา

คือหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้กันเพราะว่าเขาต้องออกมาเตือน
ก็ต้องให้ตำรวจแหละอันนี้ตำรวจก็ต้องช่วยดูแล
เมื่อกี้เห็นมีจังหวะที่อยู่กับตำรวจด้วยถูกไหมคะ?

ก็ต้องฝากคนในพื้นที่หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดูแลเพราะไม่งั้นเนี่ยอันตราย
ถ้าบอกว่าเขาถือมีดด้วยวันดีคืนดีไม่ใช่แค่ด่า
แล้วถ้า สมมุติเขาเขาแทงเราเราเขาไม่ผิดนะถ้าเขาวิกลจริตอะเออ

ถ้าเป็นสมมุติว่าคนที่คุณหมอวินิจฉัยแล้วเนาะว่าเป็นวิกลจริต
หรือว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตอะไรอย่างนี้จริงเนี่ย

พอรักษาหายแล้วกลับมารับโทษนะคะ
ไม่ใช่ว่าหายแล้วหายเลยหายกันไม่ใช่แบบนั้น
แต่ก็คือต้องหายก่อนแล้วกลับมารับโทษ
ไม่ใช่บอกว่าบอกว่าสติไม่ดีแล้วคุณจะ
ทำอะไร ไม่ไม่ ไม่โดนโทษ โดนโทษ
นั่นแหละ ดังนั้นก็ต้องพาไปรักษาให้เป็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจัง
ที่มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันรุนแรงมากกว่านี้เนอะ

เกี่ยวกับ รายเดอร์ วันนี้โซเชียลมีเดียต่างๆหรือเพจต่างๆเนี่ย ไรเดอร์ อืม
ทั่วจังหวัดขอนแก่นเขาเผยแพร่ภาพจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
หลังจากโพสต์คลิปนะฮะวีดีโอขนาดกำลังขับรถไปส่งอาหารกับลูกค้า
อืม มา นั่นขาพี่มดหนูเห็นขา น่าจะรายสุดท้าย นี่นี่
เขาใส่กางเกงสีดำมั้ง หรือใส่ข้างล่างสีดำ
พอสเนี่ยเห็นขาเห็นชัดๆเลยว่าเป็นเดรสยาวแล้วก็

ทำไมครึ่งตัวยังไงอะ ไม่อ่านละ
คนอะไรจะครึ่งตัวยาวขนาดนั้นก่อน
ทางบ้านดอนบมทางเลี่ยงเมืองเนี่ยได้ขี่ผ่านผู้หญิงคนหนึ่งในมุมมืด
ยืนตัวนิ่งผมเลยทำการอัดวีดีโอเอาไว้
พอขี่ผ่านได้สักพักก็ตัดสินใจย้อนกลับดูอีกที
พอไปอีกครั้งหนึ่งก็ไม่เจอคนนั้นแล้วเขาว่าอย่าง

ก็ถ่ายติดก็ต้องมองเห็นแหละ
แต่ต่อมาน้อง ผู้สื่อข่าวเขาลงพื้นที่ นะฮะ
เขาไปเจอกับนายจิรพันธ์เนี่ยอายุยี่สิบห้าช่วงเบญจเพศพอดีเลยเจ้าของคลิป
เขาเปิดเผยว่าวันที่เกิดเหตุคือวันที่สิบสี่ตุลาคมเกือบเที่ยงคืนเนี่ย
ตัวเองก็ไปส่งอาหารให้กับลูกค้ารายสุดท้ายก่อนกลับบ้าน
ช่วงที่ขับผ่านไปรอบแรกเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวผมยาว
เห็นแค่ครึ่งท่อนอืมยืนอยู่ใกล้กับป้ายทางเข้าห้างอะ
แล้วก็ยืนกวักมือเรียกเนี่ยตนไม่แน่ใจว่าใช่คนหรือเปล่า
จึงได้ขับย้อนสอนกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งแต่กลับมาก็ไม่เจอแล้ว
กลับมาดูด้วย กลับมาเจอก็มาเจอแล้ว
ระยะห่างกันในห้านาทีผมเชื่อว่าต้องเป็นผู้หญิงวิญญาณ
ผู้หญิงที่เคยเกิดอุบัติเหตุเมื่อสองปีก่อนแน่นอน
เพราะเคยมีคนเล่าว่าเมื่อสองปีก่อนเนี่ยมีผู้หญิงเกิดอุบัติเหตุรถชน
จนทำให้ร่างเนี่ยขาดเป็นสองท่อนโดยบริเวณเนี้ยเกิดอุบัติเหตุหนัก
ทำให้มีคนเสียชีวิตเนี่ยหลายคนแล้วโดยเฉพาะจุดกลับรถหน้าหมู่บ้านดอนบม
เพราะค่อนข้างจะมืดแล้วก็ไม่มีไฟส่องสว่างอยู่

ผู้หญิงยืนตัวนิ่งอยู่ข้างทาง ตรงติดกับป้ายหน้า ครับ คือช่วงเวลานั้นมันก็ไม่มีรถคนอยู่แล้ว คือไม่มีใครอยู่แล้วครับ ช่วงเวลานั้น
ก็ประมาณแบบโบกมือแบบนี้ผมก็เลยตกใจครับ

น่าจะมาขอส่วนบุญมั้งครับ ก็คือ ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ
ก็ตกใจอยู่เหมือนกัน เจออีกไหม ผมก็เจอแบบนี้บ่อยอยู่นะครับ
เวลาไปส่งออเดอร์ตอนกลางคืน ก็เจอบ่อยอยู่แต่ไม่มีเคสที่อัดวิดีโอได้ทันเลยครับ
ถึงจะแบบอัดวีดีโอไว้แต่ก็ ก็ไม่เคยติดวิดีโอมีมีมีเคสนี้แหละครับที่ติดวิดีโอ
นั่นแหละฮะเขาบอกปกติเจอบ่อยอยู่แต่ไม่ได้ถ่ายวีดีโอเอาไว้
แต่เบนเจอร์เพศถ้าสมมุติจะตามความเชื่อนะเบนเจอร์เพศเป็นช่วงที่เห็นผีบ่อย
เขาบอกเป็นช่วงเนื้อหอมใช่ไหมคะคนจะแต่งงานจะบวชเบนเจอร์เพศใช่ไหม
ว่ากันว่าอย่างแบบว่าคำว่าเบนเจอร์เพศอะนึกออกปะต้องระวังตัวเองต้องอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนบอกว่าไปขอดูกล้องวงจรปิดไหมอีกคนบอกว่าลองเปิดไฟสูงดูไหมเผื่อมันจะเห็นชัดขึ้น
เนี่ยคุณคุณผู้ชมคอมเมนต์มาแบบนี้ เออ เออนะ
แต่เมื่อกี้ถ้าถามมิ้นดูแล้วมิ้นว่าคนดูเหมือนคนมากมากกว่าผีอะเอางี้ดีกว่า
ดูเหมือนเป็นคนมากกว่าเป็นผีเนอะเอาคนถามมาเยอะเหมือนกันอันนี้ดูอีกที
แขนเขาก็มีเนอะ ใช่ไหมคือสมมติถ้าไม่ใช่เดรสขาวที่ยาวเต็มตัวก็คือเสื้อยืด เหมือนเห็นแขนนะอันนั้น
ที่ตัวใหญ่แล้วก็อาจจะเหมือนที่พี่เมย์บอกว่าแบบกางเกงยีนมันสีเข้มหรือเปล่าเพราะตอนนั้นมันก็มืด
เที่ยงคืนอะไฟก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วแต่จะคิดนะคะ เอาคนถามมาเยอะเหมือนกันว่าใครก็ได้ช่วยอัปเดตข่าว
คือจริงเขาเลื่อนไปเป็นวันที่สามสิบก่อนใช่ไหมคะแล้ววันนี้เลื่อนอีก
เป็นวันที่ เลื่อนเป็นวันที่อ่า เลื่อนไปหนึ่งวัน ก็คือเลื่อนไปหนึ่งวัน
คือเขาบอกว่าไม่จริงคือตอนแรกเนี่ยเลื่อนจากสามสิบกันยาเป็นสิบเจ็ดตุลา คือวันนี้
จริงมีนะต้องไปแล้วขอเลื่อนอีกขอเลื่อนอีกค่ะหลายคนก็แบบ
อยากตามว่าตกลงยังไงดีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะวันนี้เนี่ยที่ศูนย์ราชการ
ผู้สื่อข่าวเขาไปดักรอกันเหมือนกันแต่ก็ไม่เจอแล้วก็ได้รู้มาว่าสรุปแล้วเนี่ยคือ
ทางผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบเป็นคนออกมาให้ข้อมูลว่าทางคุณใบเตยกับดีเจแมนเนี่ย
ส่งทนายมายื่นหนังสือตอนแรกเนี่ยตั้งแต่เช้าเนาะผู้สื่อข่าวไปตามแต่เช้า
ทางผู้อำนวยการก็บอกว่า ตอนแรกยังไม่รู้หรอกว่ายื่นหนังสืออะไรอาจจะเป็นหนังสือเลื่อนนัดก็ได้
หรืออาจจะเป็นหนังสือแก้ไขข้อกล่าวหาก็ได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสรุปก็คือส่งทนายเป็นตัวแทนเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วก็มีการเลื่อน

ทนายมาเลื่อนใช่ไหมฮะทนายมาเลื่อนเฉยใช่ค่ะใช่ทนายก็คือส่งตัวแทนส่งทนายมาเป็นตัวแทนแล้วก็มาขอเลื่อน
มายื่นหนังสือเลื่อนแทนบอกขอเลื่อนเป็นหนึ่งพฤศจิกายนสองพัน
ทนายเจมส์ก็หายตัวไปแล้วครับอ๋อรู้สึกจะไปทำบุญทอดกระถิ่นอยู่
อ๋อเหรอคะ ช่วงนี้คนทอดกฐินกันเยอะเนอะออกพรรษาทนายเกม
แกน่าจะถอนตัวจากคดีแล้วดูท่าทางในรูปคือป้าคนหนึ่งที่มายื่นหนังสือเลื่อนให้
ซึ่งทางผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบว่าเป็นทนายความ
อ้าวแล้วทนายเจมส์อะ ไม่รู้ ไม่รู้
ทนายเจมส์ไปไหนอะ เพราะตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าสรุปยังยังทำให้หรือไม่ทำให้หรือยังไง
ก็ต้องติดตามตอนต่อไป ยังไม่รู้ไงพี่ แสดงว่าหรือเปลี่ยนทนายวะ
หรือเปลี่ยนทนาย แต่พี่สนิทกับทนายเจมส์ไหมอะ?
พี่ไม่ได้สนิทกับทนายต้องถามพี่หนุ่มถ้าทนาย ถามพี่หนุ่ม
ต้องให้พี่หนุ่มไปถามให้แล้วแหละ ว่าแบบเอ๊ะตกลงยังไงแบบไหนหรือเปล่า
ใช่ไหมล่ะถ้างั้นก็ต้องเป็นตัวแทนจากถ้าสมมติเจมไม่มาก็ต้องส่งตัวแทนมาถ้าปกติอะ
หรืออาจจะเป็นอาจจะเป็นคนของทนายเจมส์ก็ได้นะพี่ผู้หญิงท่านเมื่อกี้
ใช่ แต่นักข่าวก็ต้องบอกสิเป็นคนของท่าน ใช่ไหม
ทนายเจมส์ออกมาตอบ ง่ายสุดเพราะพวกเราไม่รู้อยู่แล้ว เออใช่
ใช่ค่ะถูก นะฮะนะตามนั้นก็
เบรกไหมมีข่าวหนึ่งไหมลูก
คนที่ถูกออกหมายเรียกไปแล้วตำรวจเขาก็ออกหมายเรียกอยู่
คุณก็ต้องมาแค่นั้นเองเพราะถ้าคุณไม่มา

ก็รอรอติดตามตอนต่อไปว่า
ตำรวจจะเรียกใครอีกแล้วจะมาไม่มาส่งตัวแทนเลื่อนไม่เลื่อนอะไรยังไง
ก็เนี่ยค่ะก็ต้องรอดูนะ
พักสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมากันต่อ
เลือนริ้วรอย เอาละแอดคาราบาวนะฮะ
โผล่ขอโทษผู้ว่าที่วันวันก่อนที่เราเล่า
เหตุการณ์ไปทั้งหมดแล้วไม่ต้องไปเล่าซ้ำแล้ว
อาแอดเองก็ออกมาบอกว่าขอโทษที่ขาดสติไป
กลายเป็นดราม่าในโลกออนไลน์ต้องยอมรับ

หลังจากที่คุณแอดคาราบาลเนี่ยได้ออกมาซัดผู้ว่า

แบบจัดหนักบนเวทีคอนเสิร์ตพร้อมกับเรียกผู้ว่า

แล้วอีกอย่างหนึ่งจากข่าวนี้ทำให้รู้ว่า

เขาสรุปมาเลยว่าพี่แอดคาราบาลถือหุ้นบริษัทอะไรบ้างอะ

แล้วก็มีแบบว่ามีของ

บนเวทีบอกว่าทำไมเนี่ย
ไม่ให้ตัวเองเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตในจังหวัด

ก็ต้องเอาผิดกันหน่อยอะ

สุดคุณแอดคาราบาวเขาได้โพสต์นะฮะระบุว่ากระผมนายยืนยงโอภากุลแอดคาราบาวได้ใช้วาจาลบหลู่ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
ต่อมาท่านผู้ว่าก็ออกมาอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นว่า

ผมได้ฟังคำอธิบายแล้ว

ด้วยคำว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย

ท่านก็ต้องไปทำตามกระบวนการของ

นั่นแหละคุณแม่ก็ติดตามกันไปพอมันมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่บางทีก็มีการสรุป
สรุปออกมาว่าแบบพี่แอดคาราบาลถือหุ้นอะไรบ้าง ช่วงนี้ดราม่าแบบศิลปินอะไรเยอะเหมือนกันนะคะ
นี่ไงนี่ไวเวอร์มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ
มา เห็นไหมฉันบอกว่ามีก็ต้องมี ส่อง ใช้คำว่าส่องพอร์ตหุ้นแอดคาราบาวและครอบครัว

หูใหญ่เป็นอันดับที่ห้าสิบห้าของตลาดหุ้นไทยอะ
หุ้นเจ็ดสิบล้านเหรอคะ ถูกต้องมูลค่า ห้าพันแปดร้อยสิบสี่ ล้านบาท
โห ลำดับที่ สามคือพี่แอดช็อกไหมคะ พี่บอก แล้วพี่ดูจากนี่แหละ
ลินจงโอภากุลภรรยา ลำดับที่เก้าคือลูกสาวลำดับที่สิบคือลูกชาย
ว้าว ลินจงโอภากุลภรรยาเนี่ยจำนวนหุ้นยี่สิบหกล้านหุ้น
ใหญ่แล้ว มูลค่าน้อยเองลูก สองพัน กว่าล้าน
คะนั่นน้อยแล้วเหรอคะ ค่ะลูกสาวมีอยู่พันกว่าล้าน
ลูกชายมีอยู่พันสองร้อยล้าน
อืมพีคเนอะพีคน่ะเป็นยังไงล่ะหนู
ไม่แต่เขาก็ทำงานมาตั้งแต่หนุ่มเก็บงงเก็บเงิน
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการซื้อหุ้นถูกไหมคะ ใช่ไหม
แต่ก็โอ้โหหมื่นนะแต่เขาไม่ใช่พันนะลูกเขาก็
เออเป็นไงคะ เอาแบบว่าสมมุติว่าคนที่สุพรรณอะ
ช่วงหนึ่งที่แบบสุพรรณเจริญเมื่อก่อนสุพรรณจะมีบ้านทรงไทยเยอะ
มันถึงเป็นที่มาของขุนช้างขุนแผนอะไรอย่างเงี้ตัวเองนึกออกป่ะ
ใครลื้อปุ๊บแกซื้อเก็บหมดเลย โอ้
แกซื้อเก็บแล้วแกก็มาเนรมิตบ้านบ้าน
บ้านทรงไทยบ้านไม้สักอะไรอย่างเงี้ย

ครอบครัวอย่างตั๊กบงกฎนี่คือหลานแกนะ ตั๊กบงกฎนี่คือหลานแกนะ
ตูนบอดี้แลมก็คือหลานแกนะ ค่ะ อ่า อืม
อันนี้รู้สึกจะมีอีกหลายบริษัทวันนั้นโอ้โหฉันบอกไงไทยรัฐ
ฉันดูจากไทยรัฐนี่แหละ จริงเหรอจริงเหรอ
แต่ต้องไปลองไล่ดู อ่านข่าวไทยรัฐทั้งวันยังไม่รู้อีก
ไม่เจอมันไม่มีอะ ไม่ได้อ่านทรัพย์สินพี่แอนอะ
หนูอ่านแต่ข่าวยาบ้าสงสารหนูป่ะหนูอ่านแต่ข่าว
คนข้างยาแทงกัน ดึกฉันนอนไม่หลับฉันนั่งดูไอ้มิ้นอ่านข่าว
จริงเพราะมันจะเสร็จจากงานจะได้ได้ดู
เพราะจบพอดีไงจบจากรายการดึกพอดีก็จะดู
อ่านแต่ข่าวคนคลั่งเมื่อคืนอ่านข่าวควายคลั่งยังมาคิดดู
เนี่ยหนูอ่านตั้งแต่คนข้างยันควายข้างเอาดิ

วันหลังฉันว่าฉันจะมาระบายอารมณ์ในรายการข่าวเธอดึกๆก็ได้เนาะเสร็จมาเนาะ
ไปดูสาวคนนี้กับคุณแม่และครอบครัวนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าเดินสายทำบุญตลอดจริงๆ
สำหรับคุณเบลล่ารานีค่ะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนะคะก็มีการทอดกระถิ่นกัน
เบลล่าเองก็เหมือนกันน่ะนะคะคือมีการโพสต์รูปภาพ
ระบุว่าสรุปยอดทำบุญกฐินสามัคคีวัดพญาสุเรนค่ะ
ร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารรวมไปถึงเงินส่วนตัวของเบลและครอบครัว
เป็นจำนวน สี่แสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสองบาทเก้าสิบแปดสตางค์
วงมาลัยจากแฟนคลับนะคะแล้วก็เงินสดที่ร่วมด้วยภายหลังเนี่ย
รวมเป็นเงินทั้งหมด ห้าแสนห้าพันแปดร้อยหกสิบห้า เก้าสิบแปด สตางค์
ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะรวมไปถึงเหล่าคนบันเทิง
แฟนคลับเองก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันแบบทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะ
คนนี้ทำบุญเยอะจริงเราเห็นแบบว่าทำบุญตลอดจริง
สำหรับคุณเบลล่ากับคุณแม่นะคะ โอ้โหนี่มีเครื่องดื่มทุกอย่างมี
นี่นี่พี่มดยังแบบว่ายังแบบว่าขอกลับไปดูว่าพี่แอดทำอะไรบ้าง
อืม ตะวันแดงอะไรก็ของเขาอยู่ เหรอ เอาเถอะก็ ก็คือเขาเป็น
ธุรกิจในครอบครัว เออ เขาไม่ใช่แค่นักร้องอะลูก
เป็นนักธุรกิจไปแล้วมั้ง แต่ยิ่งเป็นนักธุรกิจ เป็นนักธุรกิจไปแล้ว
เป็นนักร้องก็ยิ่งต้องเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะให้เกียรติคนอื่นด้วยเหมือนกัน
ทุกคนก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันจะไปแบบว่าด่ากราดใครหรืออะไรก็ไม่ได้ก็
ก็ดีที่ออกมาขอโทษแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องดูแหละถ้าเกิดเขาจะแจ้งความ
เขาไม่ยอม ทางผู้ว่าบอก โอเคทางผู้ว่าไม่ ได้ติดใจอะไรแล้ว ท่าน ผู้ว่าบอก ออกมาแล้วค่ะใช่
แต่ทางจังหวัดก็คืออย่างที่บอกว่าผู้ว่าเนี่ยก็เป็นเหมือนผู้บริหารจังหวัด
แต่บริษัทของเขาคือจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
เขาไม่ยอม เขาบอกยังไงก็ต้องหมินหมินหมินประมาท ก็ต้องรับ
หรืออะไรก็ว่ากันไป อืมก็ต้องรับไปนะคะ
พี่แอดเขาบอกเขาก็พร้อมเขาก็พร้อมอ้าแขนรับในความ ผิดเขาก็ยอมรับว่า อืม
สิ่งที่เขาทำเนี่ยกราบขออภัยผู้ว่าและขอขอบพระคุณที่กรุณาออกมาชี้แจงความจริง
ส่วนเรื่องคดีความคดีความผมพร้อมอ้าแขนรับความผิดเต็มครับ
ก็เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะคะ
ปกติเวลาศิลปินดาราไปแสดงอะไรอย่างนี้ก็ชอบมีแฟนคลับมาให้ของให้แบบพวงมาลงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ

ใช่คือจริงต้องบอกว่าคนที่มิ้นเคยเห็นเจอได้แปลกสุดคือน่าจะเป็นคุณปามี่อะ
ใช่พี่ปามี่ ได้ต้นกล้วยได้ทุเรียนได้อะไรอย่างเงี้ย
คราวนี้ถึงคิวพี่ตูน พี่ตูนบอกว่าผมได้ยินมานานแล้วครับ ที่เออหลาย ๆ คนได้ของจากแฟนคลับแบบแปลกๆวันนี้ถึงคิวผมแล้วนะครับ
นี่ได้พวงมาลัยของเล่นจ้า
ไปเล่นที่สุราธานีค่ะคือพี่ตูนถึงขั้นโพสต์ภาพเลยเขียนแคปชั่นบอกว่า
เคยเห็นแต่นักร้องท่านอื่นได้รับของขวัญแปลกจากแฟนคลับไม่นึกว่าจะมีวันนี้กับเขา
ขอบพระคุณแทนทะเลสำหรับมาลัยแห่งความสุขพวงนี้มากๆนะครับสุขใจทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับและทะเลรักปลอ.
ขอบพระคุณทุกคนที่สุราธานีที่ออกมาเชียร์และร้องเพลงอย่างมีความสุขไปด้วยกัน
ก็คือให้ของที่พ่อส่งต่อไปถึงลูก ของเล่นน้องทะเลทั้งนั้นเลย
พี่ก้อยค่ะพี่ก้อยรัชวินก็มีการออกมาโพสต์คลิปน้องทะเลที่ดีใจได้ของเล่นด้วยนี่
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าเมื่อพ่อพ่อได้รับพวงมาลัยจากแฟนคลับที่สุราชทะเลถูกใจสิ่งนี้ครับผม
พวงมาลัยพ่อแต่ของเล่นผมค่ะ
บแม่ ก็เป็นไอเดียที่เก๋ดีเนาะ
ชอบ ใช่เวลาแบบว่า เป็นความ create
อย่างของคุณปามี่เองเขาก็จะแบบรอทุกครั้งว่าไปแต่ละจังหวัดเนี่ยแฟนจะเอาอะไรมาให้

เมืองนะ ใช่บ้านน่ารักมากแล้วก็ร่ม บ้านนางอยู่ในเมืองนะแถวเนี้ย
หนูชอบดูไอจีเขาเขาเป็นคนตลกธรรมชาติ

จะมีใครเอากล้วยมาแจกแฟนคลับบ้างล่ะ
แต่บ้านนางก็แบบว่าทำไมปลูกต้นไม้

จะคุยสัมภาษณ์กับนางนางแบบมีมีมีเราจะคุยกัน

มีเรื่อง แต่เขามีเรื่องคุยเยอะนะ

ต้องให้เวลาซะหน่อยแบบไปอย่างตกใจ
อย่างพี่ตูนเนี่ยเวลาสัมภาษณ์แรงนางก็ไม่ได้นะ

แล้วแบบปามี่ก็ต้องแบบให้เวลาในการตอบ

เขาจะเป็นคนที่ประมวลความคิดก่อนที่จะแบบว่าตอบ
อย่างพี่ตูนเนี่ยอุ้ยเขาตกใจ

โดยพี่มดจะถามเนี่ยถามมาได้ทุกอย่าง

ไม่ว่างไม่ว่างสามแซ่บอยู่อาจจะไม่ได้ดูเราวันนี้
โฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ

ทนายเจมส์ไม่ได้ทำเรื่องคดีของแมนตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
เพราะเป็นแค่ที่ปรึกษา เป็นแค่ที่ปรึกษา

ทำไมไม่อัดรายการสามแซ่บตั้งใจในการอ่านสคริปต์

เขาอาจจะบอกว่าเดี๋ยวต้องดูคุณมดดำหน่อย
ทนายเจไม่ได้ทำคดีนี้

เป็นแค่ที่ปรึกษาเบื้องต้น
เพราะฉะนั้นทนายเจมส์ก็ ไม่ใช่ทนายของ แมน
ทนายของแมนกับใบเตยน่าจะเป็นพี่คนนั้น

ตั้งนานแล้วน่าจะ เกินยี่สิบห้าปีอะเอาจริงๆ ท่านจะนับกันจริงๆอะ ค่ะ อืม

เพลงประกอบละครเกือบยี่สิบเพลงที่น้องร้องนะฮะ
แล้วก็ผลงานโฆษณาพร้อมตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมไม่เคย แบบอวดรวยอะคือเงินเงิน
แต่เมื่อก่อนดาราก็ไม่ใช่จะเงินเยอะเหมือนทุกวันนี้เนาะอืม

ไม่เคยเห็นคุณพิงกี้อวดเพชรอวดพลอย

ไม่เคยเห็นพิงกี้อวดรถหรูเลย
เป็นคนชักชวนอืมคือจุดเริ่มต้นเนี่ย
แล้วก็เลยให้แม่เนี่ยเหมือนเอาง่ายแอดมิน
มันก็ถึงมีช่างแต่งหน้าช่างทำผมดารามากมาย
พอนึกออกไหมคือเอาง่ายเป็นธุรกิจของลูกชาย
เช้าสายบ่ายเย็นนี่แม่มีโทรศัพท์สี่เครื่องเลยรับอย่างนี้เลย
เวลาเขามาเฝ้าลูกเขาเขาจะรับโทรศัพท์อย่างนี้เลย
ในบริษัทเครือเดียวกับอภิรักษ์ เพราะฉะนั้นเมื่อลูกชายตัวเองเนี่ย
เป็นถึงกรรมการบริษัท แม่อ้อยถึงกล้าเอาหัวตัวเองอะ
ที่แบบว่าลูกตัวเองเป็นดาราตั้งแต่เด็กเนี่ยเอาหัวเป็นประกันเพราะอะไร
ลูกชายเป็นเป็นเจ้าของบริษัท เป็นประธานนะแล้วก็บอกบอกกับทุกคนว่ามันไม่โกงหรอก
ต่างก็ได้รับค่าแนะนำเอาจริงแต่ละคนแม่ก็คงจะหวังแต่ค่าแนะนำ
คือสมมุติได้เงินมาล้านหนึ่งอย่างเงี้ยแม่แม่ก็อาจจะได้สิบห้า
แม่ก็หักเลยส่งไปเจ็ดแสนห้าหรือบางทีอะอาจจะหักไว้แม่แม่หักไว้เลยสามสิบ
ล้านหนึ่งส่งเจ็ดแสนขนาดเดียวกันอะปีปีสองปีแรกได้เงินนะฮะ
ก็ปล่อยทิ้ง คำตอบของคนเล่นหุ้นคืออะไรอ๋อถ้าไม่ขายคือไม่เจ๊ง อื
ทิ้งยอดมันโตโตโตขึ้นตัวเลขอะมันมีแต่ตัวเลขขึ้น ถูกต้องไหมแล้วในที่สุดแล้วก็แตกโป๊ะค่ะ
เพราะเงินหมดเงินไม่มีหมุนเวียนแล้วไงเพราะว่าถ้าสมมุติเราไม่ได้รับพันปันผลเดือน
แชร์ลูกโซ่แรกแรกซื้อปุ๊บเอาออกปั๊บได้ รู้ทันเดือนสองเดือนแต่คราวเนี้ยเขาบอกหลังๆเนี่ยก็ไม่เห็น เลยอ่ารู้ทัน
นะฮะก็ยังมีบ้านมีคอนโดอีกก็จะมีการโชว์โปรไฟล์อะหรูมีความมั่นใจใช้ซุปเปอร์แบรนด์
ใช่ เป็นทาวน์โฮมเนาะ ทาวน์โฮมข้างบนนะชั้นสองนางก็จะไว้ไลฟ์ขายของ หลังจากรับทราบข้อกล่าวหาก็มีความพยายามจะขายทาวน์เฮาส์หลังนี้แหละ อ๋อ
เพราะช่วงหลังเขาเหมือนต้องขายทรัพย์สินเขาเพื่อจะเอาเงินมาแบบ มาสู้คดี ใช่ไหมคะ
ถึงกลับมารับละครเป็นบ้าเป็นหลังขายของไลฟ์ขายของซึ่งความจริงอะ เงิน ได้มาเยอะแล้วแต่แม่เอาไปหมด
อันนี้คือทั้งทั้งหมดทั้งมวลเอามาจากเพจใช่ไหมลูกเบ เดี๋ยวแม่ทัวร์เนาะทัวร์เนาะกลัวนะจากเพจเราเล่ามาจากเพจ
เพราะฉะนั้นคุณไปอ่านได้ เหตุผลสำคัญก็เพราะว่าไม่ไม่มีให้อวดแล้ว เงินมันหายไปหมดแล้ว
ทำไมเงียบเหรอคะ ก็กำลังตกผลึกอยู่ค่ะกับสิ่ง
เขามีพี่ชายอีกสองคนลูกอืมเขาเป็นคนเล็กแต่ก็ติดทั้งบ้านไหมคะเนี่ย

นะฮะอันนี้ก็เอามาเล่าจากเพจดัง

พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่นะฮะ
วันนี้ไปกันก่อนไปอ่านข่าวไหมวันนี้

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่